จำวันแรกที่ก้าวเข้าไปสู่ห้องขังได้ไหม?

ผมก็พยายามที่จะยอมรับความจริงในสิ่งที่เจอ
แล้วก็คิดว่ามันก็ต้องอยู่ให้ได้

เข้าห้องน้ำก็ห้องน้ำก็
กำแพงกั้นก็แค่หัวเข่า
นั่งทำธุระหัวก็โผล่ขึ้นมา
เวลาอาบน้ำเวลากินข้าวทุกอย่างเป็นเวลา
เราต้องค่อยๆดูคนอื่นเขาทำอะไรเราก็ทำตามเขา
หลายคนบอกหลังกำแพงหลายเมตรเนี่ย
วันนั้นนะถ้าไม่เกมนะชีวิตคุณจะเป็นยังไง?

ผมว่าก็น่าจะไม่มีชีวิตแล้วล่ะ

เพราะใช้ชีวิตสุดเหลือเกิน
มันเหมือนความโชคดีในความโชคร้าย ค่ะ

เหมือนการ รักษาชีวิตของตัวเองไว้ด้วยส่วนหนึ่ง
คุณเล่นเช้ากลางวันเย็นเลยเหรอ?

ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะที่คุณรอ

จริง ผมก็พยายามที่จะยอมรับความจริงในสิ่งที่เจอ แล้วก็คิดว่ามัน ครับ
ก็ต้องอยู่ให้ได้ต้องอดทนอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรา
ก็ต้องยอมรับในผลที่เรากระทำ อันนั้นถูกต้องที่สุดแล้ว อืม
ครับ นะครับก็ จะทำยังไงล่ะให้มันอยู่ให้ได้
ประคับประคองตัวเอง ให้อยู่รอดปลอดภัยนี้ได้ อืมครับ
ต้องมองหาหลาย ๆ วิถีทาง ครับ อืมโลกใหม่ของคุณเป็นไงบ้าง
เข้าก้าวเข้าไปคุณ คือมันก็มีแต่สิ่งที่ เราไม่ค่อยชอบหลาย ๆ อย่างอยู่ในนั้นน่ะ เช่น
เช่นสมมุติเราเป็นคนที่รักความเป็นส่วนตัวมาก ครับอ่าใช่
ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยในนั้น นอนกันก็เยอะแน่นเข้าห้องน้ำ แน่นอน
ก็ห้องน้ำก็ กำแพงกั้นก็แค่หัวเข่า นั่งทำธุระหัวก็โผล่ขึ้นมา อืม อืม
เวลาอาบน้ำเวลากินข้าวทุกอย่างเป็นเวลาหมดต้องตื่นเช้า ครับ
จากคนที่นอนกลางวันใช้ชีวิตกลางคืน อืม
ต้องนอนหัวค่ำ ตื่นตีห้า ครับผมแล้วก็ อ่า อืม ครับ
ความไม่สะดวกสบายหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็กฎระเบียบใหม่ อืม
ที่เราจะต้องปฏิบัติตาม นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง การเอ่อครับ
ตัดผม การเข้าโปรแกรมที่ทางเรือนจำจัดให้ อืม
ก็ต้องปรับเยอะมากครับ เยอะมากครับ ครับ เข้าไปวันแรกสังกะตายใช่ไหม
ก็ยังทำอะไรไม่ถูกครับยังไม่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไง
อืม ก็ต้องค่อยๆดูคนอื่นเขาทำอะไรเราก็ทำตามเขา ครับ
เข้าไปมีแก๊งสเตอร์เหมือนในหนังไหมหลายคนบอกหลังกำแพงหลายเมตรเนี่ย
เป็นแก๊งสเตอร์เลย อืม มันเป็นเรื่องของการดูแลกัน
มากกว่าในเขาเรียกว่าในย่าน ในย่านที่อยู่เขาจะเรียกเป็นบ้านๆ
เช่นบ้านลาดพร้าวบ้านบางนาบ้านคลองเตยอะไรเงี้ย
ตามพิกัดใช่ไหม สถานที่ ตามพิกัดบ้านเขาก็จะรวมกลุ่มกันอยู่
รวมกลุ่มกันกินอะไรเงี้ยในสมัยก่อนนะครับ คุณอยู่บ้านไหน
ผมก็ไม่ได้อยู่บ้านไหนครับ ใช่เพราะว่า ไม่ มีบ้านเหรอ
หลายๆคนในนั้นน่ะเขารู้จักเรา ดีอยู่แล้วแล้วก็
โชคดีที่มีเพื่อนๆพี่ๆในนั้นหลายคนในช่วงแรกเอ็นดู
ดูแล้วก็ให้การช่วยเหลือหลายอย่าง เช่นหาข้าวให้กินหารองเท้าให้ใส่อะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่เวลาไปไหนก็มีแต่คนเอ็นดูครับ
ผมก็พยายามจะมองไปข้างหน้าครับว่ายังไงเราก็ต้องอยู่แล้วอะ
เราอยู่ยังไงให้มันอยู่ได้ ดีกว่าครับดีกว่าจะไป เอ่อ อืม
มองสิ่งที่สูญเสียไปแล้วทำให้เราหดหู่เปล่าๆอะไรเงี้ย ครับ อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือได้กำลังใจจากครอบครัวจากพี่ๆเพื่อนๆที่คอยมาเยี่ยม
เขียนจดหมายรวมถึงแฟนคลับด้วยนะครับที่ให้กำลังใจเขียนจดหมายมาตลอดเวลา
อืม ครับ ในนั้นคุณเรียนปริญญาได้สองใบ ก็เป็นกำลังใจที่ดี ครับ อ่า
ได้ วิชามามากมายมหาศาลเล่าให้ฟังหน่อยสิครับได้อะไรมา บ้าง มี ครับก็ พอผมเข้าไปในเรือนจำแล้ว
แล้วรู้ตัวเองว่าต้องอยู่แน่ๆก็คือ พยายามจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุด ครับ
อืม ช่วงเวลาที่เราอยู่ในนั้นเราก็คิดว่าเอ้ยเราน่าจะทำอะไรที่เราคิดว่าอยู่ข้างนอก
เราไม่มีโอกาสแน่นอนก็คือการเรียนหนังสือ ถ้าไม่เข้ามาก็คงไม่มีกระจายเรียนแน่
ได้เรียนแน่ ครับผมก็เลยเริ่มเรียนต่อของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ครับ
นะครับ ใน สาขาศิลปศาสตร์นะฮะก็จบใช้เวลา สี่ ปีจบมาหนึ่งใบ
แล้วก็ตอนแรกก็เรียนปริญญาตรีต่ออีกหนึ่งใบแหละอีกสาขาหนึ่ง
แต่ว่า เรียนไปสักเทอมหนึ่งเฮ้ยมันไม่น่าจะได้ใช้และเป็นประโยชน์กับตัวเองอืมอืม
ก็เลยย้าย ช่วงนั้นเขาเปิดเกี่ยวกับการเรียนวิชาชีพของการศึกษานอกโรงเรียนนะ
เกี่ยวกับทางด้านจิตรกรรมเกี่ยวกับการวาดรูป
ซึ่งก่อนหน้านั้นเราได้มีการฝึกฝนด้วยตัวเองมาอยู่แล้วก็เลยอยากจะพัฒนาหาความรู้เพิ่มเติม ค่ะ
เพราะว่ามีครูจากภายนอกเข้ามาสอนก็เลยเข้าไปสมัครเรียนแล้วก็เรียนจบมาได้อีกหนึ่งใบ
เหมือนกับว่ามันเยียวยาความรู้สึกเราด้วย เพราะขณะที่เราทำงานน่ะไม่ว่าจะเป็นเขียนรูปเล่นดนตรีหรือแต่งเพลงอะ
ใจเราจะสมาธิแล้วก็โฟกัสอยู่ที่หน้างาน ครับเราก็จะลืมไปเลยว่าเราอยู่ที่ไหน อืมอืม
คือมันทำให้เราลืมช่วงเวลา ร้ายๆ ไปใช่มันไวมากครับ เวลามัน ไว อ่า

ก็ได้ประมาณนั้น ก็คือมันเป็นการฝึกฝนนะครับ โอ้โห
มันก็จะมีดีบ้างใช้ได้มั่งใช้ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยก็ คละเคล้ากันไป
มีแบบนับวันนับคืนแบบขีดกำแพงมาว่านี่หนึ่งเดือนผ่านไปแล้วสองเดือนผ่านไปแล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ ฟีลลิ่งนี้มันจะเป็นตอนที่เราทราบข่าวว่า
อภัยโทษอีกหนึ่งครั้งเราจะได้กลับบ้านแล้ว
ซึ่งก็คือครั้งที่แปดที่ได้รับแล้วออกมานั่งอยู่ตรงนี้ครับคือครั้งที่แปด
พอเราทราบว่ามีพระราชทานอภัยโทษนะครับ เราคิดสัดส่วนคำนวณของเราเองเรียบร้อยว่า
โทษเรารับหมดแล้ว เราชดใช้หมดแล้ว อันนั้นนะครับ นับทุกวัน อืม ครับ
นับเช้านับเย็น จนก่อนออกมา เขามีโครงการเกี่ยวกับอบรมผู้ต้องขัง เออเออ
เตรียมความพร้อมก่อนปล่อย ในโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง
มอบให้แก่ผู้ต้องขังในการเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่
ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงเวลา สิบสี่ วัน
ก่อนออกมาที่ยิ่งนับ บ่อยขึ้นเรื่อยๆครับอืม
เป็นการเคาน์ดาวน์ที่มีความสุขยิ่งเวลาใกล้ๆ ออกมามีความสุขมาก ครับ

ก่อนคืนที่ออกมารู้สึกยังไงบ้างอะอยากจะถามความรู้สึก
ตื่นเต้นแล้วก็จินตนาการภาพวันที่ออกมา
น่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไหมใครจะมารับเราบ้าง
สำหรับคนที่ยังหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่มันฉาบฉวย
ที่เราเรียกว่ายาเสพติดนะฮะแพทย์อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ผมว่าสิ่งที่ได้ที่เราคิดว่ามันเป็นความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ย
มันไม่ยั่งยืนแล้วมันก็จะตามมาซึ่งความทุกข์ อันมหันต์เลยทีเดียว อืมครับ
อยากจะให้ใช้สติและคิดให้ดีนะครับมันไม่คุ้มค่ากันเลยนะครับ
กับสิ่งที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือเงินทองหรือ
สุดท้ายคุณไม่ได้ใช้หรอกครับ เขาก็ต้องยึดทรัพย์คุณ
หรือแม้จะเล็ดลอดไปได้ ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ เพราะอยู่ในเรือนจำคุณไม่ได้ใช้ อะไรอยู่แล้วแน่นอน
นะครับแล้วก็ภายในเรือนจำไม่ใช่สถานที่ที่น่าเข้าไปอยู่ ไม่
ไม่อภิรมย์แน่นอนแล้วที่สำคัญคือ คุณเข้าไปชดใช้สิ่งที่ทำ
ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ครอบครัวพ่อแม่คุณ คุณดึงเขาเข้ามาด้วย
เพราะเขารักคุณไงเขาทิ้งคุณไม่ได้ เขาก็ต้องมาดูแลมาอะไร อืม
เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ติดคุกคนเดียว มันยุติธรรมกับพวกเขาหรือเปล่าอือหือ ใช่
ลองคิดตรงนี้ดูให้ ดี ใช่ คุณ ไม่ได้ติดคุกแค่คนเดียว
คุณพาคนที่รักคนที่อยู่รอบตัวคุณติดไปด้วย มันไม่จบแค่คุณที่ติดคุก ถูกต้อง ใช่
ตัวคุณทำผิด ชดใช้กรรมก็ถูกต้องถูกต้องแล้ว
แต่ไปลากคนที่เขารักเราผู้มีพระคุณกับเราเนี่ย
เข้ามาเผชิญชีวิตร่วมกับเราด้วยมันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย ค่ะ
เหล้า ยาผู้หญิงต้องครบต้องใช้ชีวิตสุด
เราก็เดินเดินตามทางวิถีนั้นโดยที่ไม่ได้

แยะ หนักหนาสาหัสชนิดที่เล่นแล้วเกือบตายมีไหม
มีครับผมคิดแค่ว่า เรามีความสุข
แค่ตรงนั้นเราเพียงพอแล้วเราพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ
หลังจากถูกจับเนี่ยเหมือนปิดไฟดำมืดเลย ใช่ครับ

ชาไปหมดฮะมันชาไปหมดมันมืดมิดแล้วรู้ว่ามันพังแน่นอน
ในวงการบันเทิงมีเยอะมากที่เป็นอย่างคุณและยังไม่เกม
โปรดติดตามตอนต่อไป